ฉาวงการศึกษาครูหนุ่มแชทสวาสผ่านไลน์
ชวนนักเรียนหญิงเนี่ยให้ออกมากินข้าวด้วย
แล้วก็มีแถมค่าเสียเวลาให้ด้วยนะ ห้าพัน บาท
โอ้โหคือยังไงคะนี่คือกำลังให้นักเรียนรับงานทานข้าวอย่างนี้เหรอคะ
ชวนไปกินข้าวด้วยแล้วก็มีดูแลใช้จ่ายค่าใช้จ่ายอะไรให้ด้วย
และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะเป็นข้อความแชทที่เนี่ยแหละค่ะหวานซึ้ง
คุยกันแบบนี้คือเด็กสาวพยายามบ่ายเบี่ยงนะ
แต่ว่าดูจากข้อความสนทนาครูเองเนี่ยก็ยังตื้อไม่เลิกเหมือนกัน
ข้อความเนี่ยก็จะมีประมาณว่าทำอะไรอยู่พักผ่อนนะ
ตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่สดใสไปกินข้าวกันขาดเหลืออะไรบอกได้นะ
ดูแลให้ห้าพัน สี่โมงมานั่งรถเล่นห้ามบอกใครรับเฉพาะ
อ่านเสร็จลบแชททิ้งด้วยอ่าบอกอ่านเสร็จลบแชททิ้งด้วย
แหม อืม นี่แหละคุณผู้ชมคะเป็นบางส่วนจากบทสนทนาผ่านไลน์อะค่ะ
ระหว่างครูหนุ่มโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายพยายามตื้อจีบนักเรียนหญิง
ชักชวนให้ออกมาทานข้าวนอกบ้าน บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่าเสียเวลาให้กับเด็กสาวอีก ห้าพัน บาท
ย้ำด้วยว่าห้ามบอกใครเด็ดขาดย้ำด้วยว่าอ่านเสร็จลบแชททิ้งด้วย
แต่เด็กสาวก็บ่ายเบี่ยงนะไม่ยอมออกไปพบโดยอ้างว่าป่วยบ้างต้องการพักผ่อนบ้าง
แต่ว่าครูคนนี้ก็ยังแชทหาอีกหลายครั้ง กระทั่งเจ้าของโพสต์เนี่ยค่ะ
ซึ่งรู้จักกับผู้ปกครองของเด็กพบเห็นเรื่องนี้เข้าพบเห็นไลน์นี้ก็เลยนำเรื่อง
มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กแล้วก็ระบายความในใจบอกว่า
ในฐานะผู้ปกครองของนักเรียนด้วยกันแม้จะไม่ใช่ลูกแต่ก็รับไม่ได้
รบกวนกระจายข่าวเพื่อช่วยเหลือนักเรียนคนอื่นในโรงเรียนไม่ให้ถูกคุกคามแบบนี้ด้วย
เป็นผู้ปกครองที่แม้ไม่ใช่ลูกของตัวเองแต่เห็นเขาแชร์กันแล้วทนไม่ได้
ครูคนนี้ยังสอนอยู่ในโรงเรียนนี้ได้โดยไม่ได้มีการดำเนินการใดกับครูคนนี้
เหตุเกิดที่โรงเรียนจุดจุดจุดอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย
ครูคนนี้ก็เป็นครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนเดียวกับนักเรียนคนที่ทักแชทไปจีบ
แล้วก็ยังมีตำแหน่งเป็นเสมารักษ์
คือมีหน้าที่ควบคุมดูแลพฤติกรรมของเด็กนักเรียนภายในจังหวัดด้วย
คือเป็นเหมือนสารวัตรนักเรียนด้วยค่ะ

เบื้องต้นก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน
แล้วก็เรียกครูคนดังกล่าวมาชี้แจงในวันพรุ่งนี้
พร้อมทั้งจะทำเรื่องไปที่ศูนย์เสมารักษ์จังหวัดเชียงราย
ให้ครูคนดังกล่าวนั้นยุติบทบาทในตำแหน่งเสมารักษ์แล้วเช่นกันค่ะ